ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
คุณพี่พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลกระปี่
เอาเรื่องราวมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

นี่เลยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ปลาหมอตายพ่อปาก
แต่โชคดีมากเจ้าของปากไม่ตายเพราะปลาหมอ
ที่ปลาหมอค่ะออกจากปากปลาหมอตัวเป็นเข้าไปอยู่ในปากได้ยังไง
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมออกมาแล้วนะคะ
ตอนออกมาเนี่ยก็วัดความยาวตั้งแต่หัวปากมาเนี่ยจะหลดหาง
ความยาวสักประมาณสิบสองเซนติเมตร

เพราะเจ้าของปากอะเป็นชาวเมียนมาร์
ตอนที่มันดิ้นลงไปเขาพยายามดึงออกมาแล้วหางมันก็เลยขาด นะ
ปลาตอนเอาออกมาตายแล้วค่ะ
นี่แหละปลาหมอตายเพราะปากตายคาปากเลยนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลกระบี่

เคยเห็นแต่ในทีวีไม่นึกว่าจะเจอด้วยตัวเอง
ปลาหมอตัวเป็นขอปรบมือให้ทีมงานห้องผ่าตัดโรงพยาบาลกระบี่
โดยเฉพาะหมอเล็กและหมอโอม
นี่แหละสุภาษิตไทยปลาหมอตายเพราะปากนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวมันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิฮะเกิดอะไรขึ้นจริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้เราเล่ากันบ่อยนะ
แต่เอาล่ะเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งละกัน
เราไปถามคนเจ็บชื่อว่านายฮูอายุสิบห้าปีเอง
มารับจ้างกรีดยางพาราที่เขาพนมกระบี่
แล้วว่างจากการกรีดยางทำอะไรอะคะ

ชวนเพื่อนไปสามคนนะคะไปที่บ่อปลา
แต่นักสู้มือเปล่าคุณ
ไม่ได้เอาไซไม่ได้เอาอุปกรณ์ใดทั้งสิ้นไป

แล้วระหว่างที่มีการจับปลามือเปล่า
จังหวะที่นายฮูเนี่ยจับปลาหมอตัวนี้ได้
เอาเอาไว้ไหนอะอุปกรณ์ที่ใส่ก็ไม่ได้เอาไปเลยอะ อืม

แล้วงมหาปลาตัวอื่นอีกจังหวะที่งมหาเนี่ย
ปรากฏว่าปลาหมอตัวแรกที่จับมาได้แล้วคาบไว้ที่ปากเนี่ย
มันดิ้นไงดิ้นแล้วก็หลุดลงไปในข้าวปาก
ลงไปในคอพยายามที่จะมุดเข้าไปในลำคอ

จนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยก็คือนายฮูเนี่ย
พยายามดึงปลาออกจากปากแต่ถามว่าทำได้ไหมคุณ
ครีบทั้งเงี่ยงปลามันเสียบอยู่อะ
ญาติก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาพนมนะ
แต่โรงพยาบาลเขาพนมคือช่วยไม่ได้

เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเขาครบกว่าเนี่ยนะคะ

ทีนี้หลุดเข้าไปเลยเหรอ ครับ หลุดเข้าไปแล้วตอนนั้นเราเป็นไงมันหายใจออกไหมตอนนั้น หายใจออกนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นมาจากน้ำทีนี้ เอาครับเอานิดน้อยครับ ครับ ครับ เจ็บไหมตอนมันลงไปอยู่ในคอเจ็บมากไหม มันแทงอยู่ในคอใช่ไหม ครั้งแรกเลย แต่เราก็หาปลาอยู่ประจำใช่ไหม ใช่ครับ ครับไม่เคยเป็นครับครับ ครับ ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นอุทาหรณ์นะ

เราก็เลยมีการลองเปรียบเทียบขนาดปลา
ปลาหมอที่ยาวสักประมาณสิบสองเซนติเมตรเนี่ยนะคะ
แล้วก็เข้าไปอยู่ในปากพ่อหนุ่มคนนี้

ตำแหน่งที่หัวปลาติดอยู่เนี่ยมันลึกถึงคอยนะ

ส่วนหางปลาพ้นออกมานอกปาก
ปลามุดเข้าไปสุดได้แค่นี้คุณ

แต่ถ้าไม่ติดแล้วมันลงเข้าไปนะ

โชคดีมากที่มันไปอยู่ตรงบริเวณปากทางหลอดอาหาร
หล่นลงไปไม่ตกลงไป

หายใจไม่ออก อุดหลอดลมนี่คุณค่ะเป็นเรื่องใหญ่

อย่างที่บอกไปจะมีเกล็ดแข็งคลีบ

มีก้านแข็งประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก้าน

ส่วนคลิปท้องมีก้านแข็งสองก้าน
ที่ปลายกระพุงแก้มมีลักษณะเป็นหนามหยัก
แหลมแล้วก็คมลองคิดภาพนะคุณ
เงี่ยงทั้งครีบแข็งแบบนี้ไปเสียบคาช่องปาก
นี่ไงตอนที่พยาบาลช่วยคุณหมอช่วย
ในฮูหนุ่มชาวเมียนมาร์เนี่ยเลือดถึงออกเยอะไง
คุณนึกออกไหมคะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดเคสนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณหมอธรณิตลิมปกรณ์กุลเป็นคุณหมอ
หูตาคอจมูกโรงพยาบาลกระบีบอกว่า
เพราะฉะนั้นดูเคสนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
อยากเตือนคนที่ชอบหาปลาแล้วเอาปลามาคาบไว้ในปาก

นี้ไม่ใช่เคสแรกเราได้ยินข่าวกันบ่อยครั้ง

แต่คราวนี้เคราะห์ดีมากไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิต